เอาล่ะไปต่อกันที่นางฟ้าเดินดินกันบ้างค่ะ

นู่นที่นิวยอร์กแล้วก็มีภาพถ่ายการกุศลมาด้วย
ทำความดีทุกอย่างตอนนี้ลุยเต็มที่ค่ะ

แต่ว่างานการกุศลงานไหนมา

เป็นนางเอกสายบุญสำหรับปูปรายาเนี่ย
เดินหน้าทำงานเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง
ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ

ล่าสุดเนี่ยเธอบินลัดฟ้าไปที่นิวยอร์กนะคะ

ผลงานการลั่นชัตเตอร์โดยช่างภาพชั้นนำ
หรือว่ามูลนิธิเพื่อการวิจัยโรคเอด
ซึ่งปูก็เคยร่วมงานมาระดมทุน
เพื่อโครงการนี้มาแล้วหลายครั้งนะคะ

อุทิศตัวช่วยเหลืองานองค์กรการกุศลต่าง

แล้วก็ผลงานการถ่ายแบบที่ออกมา

สมราคาซุปเปอร์สตาร์สาวไทยจริงค่ะ

ก็ได้รวบรวมเอานางแบบมาถ่ายภาพ
เพื่อให้ผู้ใจบุญได้ร่วมกันประมูลภาพถ่าย

ซึ่งที่สำคัญฉันเคยไปสัมภาษณ์คุณปูปายา

โดยเฉพาะช่วยเหลือผู้ที่ลีภัยด้วย

ที่เธอกำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ